ไปอยู่ที่บ้านลุงพลกำหมายสารเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
เตรียมจะดำเนินการจับกลุ่มลุงพลที่หน้าบ้านลุงพลแล้วนะฮะ
ติดตามรายงานนะครับจากคุณวิมลวันธรรมภักดี
สดจากบ้านกกอกเชิญฮะคุณวิมลวันฮะ
ค่ะในส่วนของขณะนี้นะคะทางด้านของตำรวจสืบสวนภูทร
จังหวัดมุกดาหารก็ได้มีการนำกำลังเข้ามาที่บริเวณบ้านของนายชัยพลวิพา
ลุงเขยของน้องชมพู่นะคะหลังจากที่ช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมา
สารจังหวัดมุกดาหารได้มีการอนุมัติไหมจับในคดีที่การเสียชีวิตของน้องชมพู่นะคะ
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศในขณะนี้ที่ทางด้านของตำรวจนะคะ
อยู่ระหว่างการปิดล้อมพื้นที่บริเวณบ้านของนายชัยพลวิพานะคะ
เราจะเห็นได้ว่ามีทั้งในส่วนของตำรวจภูทรกกตูมรวมไปถึงในส่วนของตำรวจสืบสวนนะคะ
ของจังหวัดมุกดาหารค่ะที่มีการเข้ามาปิดล้อมพื้นที่นะคะ
โดยที่จะเห็นว่าตอนนี้มีผู้ใหญ่บ้านนะคะก็คือผู้ใหญ่นิ่มนะคะ
ซึ่ง น่าจะลักษณะของการพยายามที่จะกดโทรศัพท์นะคะ
เพื่อที่จะติดต่อไปที่นายชัยพลวิพาเพื่อที่จะให้ออกมาอ่า
รับหมายสารของทางเจ้าหน้าที่ที่จะต้องมีการขั้นตอนการอ่านหมายจับนะคะ
โดยตำรวจเนี่ยเข้ามาในพื้นที่เมื่อเวลาประมาณหกนาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ
ทางตำรวจเนี่ยเข้ามาปิดกั้นพื้นที่ทั้งหมดนะคะ
โดยไม่ให้ผู้ที่มีไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย
เข้าไปในพื้นที่โดยเด็ดขาดนะคะตอนนี้นาย นิ่มเงินนามนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านบ้านกกอกหมู่ที่สองนะคะ
กำลังพยายามที่จะติดต่อกับตัวของนายชัยพลวิภาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าบ้าน แล้วคน ย้ำคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ ไปสามข้อหาหลักๆนะครับ ที่จะไปฟรีไหม คำตอบนะฮะ เป็นภาพที่ต้องการลึก บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ เรียกได้ว่า หลักๆเอาไว้ สำหรับ ข้อหาแรกนะครับหลายคนอาจจะยังสงสัยว่า ข้อหาเกี่ยวข้องกับคดี เกิดเรื่องราวแบบนี้นะครับทำให้หมู่บ้าน